ตลกดังคนนี้พี่บอลเชิญยิ้มก็ให้เลขเหมือนกัน

เมื่อวานนี้นะคะเป็นวันเกิดครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของพี่บอลค่ะ
แน่นอนวันเกิดค่ะตื่นแต่เช้าทำบุญเลยค่ะ
ไปปล่อยปลาคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ

บอลเอ้ยเธอจะดวงเฮงมากค่ะ
พี่บอลก็ตื่นเช้าไปเหมาปลามาแทบทุกชนิดคุณผู้ชมตามนี้

มีทั้งปลาดุกปลาช่อนปลาไหลปลานินปลาทับทิม

จำนวนก็คือดิฉันจะอ่านตัวเลขแปลกหน่อยวันนี้

ใช่นะคะรวมคิดเงินทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
ปลาที่ซื้อมาหกชนิดด้วยกันรวมเป็นเงิน
นี่มันบุญใหญ่นะจะบอกไว้เลย

ซึ่งนอกจากแฟนคลับจะเข้ามาอนุโมทนาสาธุแล้วนะคะ
จบเลขกันใหญ่ค่ะเผื่อเอามาซื้อลอตเตอรี่จะได้รวยกันวันนี้ค่ะ
ย้ำอีกทีนะคะสามสองห้าสองคือจำนวนปลาค่ะ
แต่คิดเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งศูนย์หกห้าสอง จ้า
หลังจากนั้นนะคะภรรยาคนสวยพี่ยูริก็หอบเค้กมาให้นะคะ
พร้อมแชร์ภาพกับเนี่ยน้องหมาเจ้าเบบีคุณผู้ชม

มีเพื่อนสนิทนะคะแวะเวียนหอบของขวัญมาให้นะคะ
มีทั้งข้าวของเครื่องใช้ยันพระเครื่องก็มีเอามาให้เลยค่ะ
ก็ไปสร้างความสุขให้พี่น้องคนใช้แรงงาน
ที่ตลาดหนึ่งร้อยหนึ่งบางบอนค่ะคุณผู้ชม

แถมยังมีช็อตฮาพี่บ๊อบบี้สามบาทค่ะ

เขาก็แซวกันบอกว่าเอ้ามึงเอาโทษนะ

เฮฮานะคะก่อนที่จะระเบิดความมันปิดท้ายด้วย

นี่อีกที่มันเป็นสก๊อย
ไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต

แล้วต้องบอกว่ามีคนรักพี่บอลเยอะมากนะคะ

โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดพี่ชายค่ะ
นี่หนุ่มการทัศนะไปถึงหลังเวทีเลย

เอาเค้กไปให้น่ารักมากนะคะนี่

พี่บอลบอกว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
อวยพรมาแล้วก็ขอให้คนที่ดูบันเทิงไทยรัฐตอนนี้เลย

พี่บอลเนี่ยนะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับน้องในวงการบันเทิงแล้ว
แล้วก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิมของบันเทิงไทยรัฐด้วยเหมือนกันนะคะ